วันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวันจันทร์แต่ว่ามันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
รับวันจันทร์วันนี้กับเหตุระเบิดที่ยะลาคุณผู้ชมครับ
มีคนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องไปวางที่เขียงหมูกลางตลาดสดของยาลา
ก็เป็นเหตุให้มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต สาม คนและบาดเจ็บ สิบแปด คนทีเดียวครับ
เหตุการณ์นี้ตอนนี้ตำรวจก็ได้หลักฐานเพิ่มเติมนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทันทีที่เกิดเหตุก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของตำรวจภูทรจังหวัดยาลาและก็ทหาร
พร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานที่สิบเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
เป็นรถจักรยานยนต์บอมบริเวณหน้าเขียงหมูในตลาดสดพิมลชัยหรือว่าตลาดรถไฟของเขตเทศบาลนครยะลา
แรงระเบิดก็สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
เขียงหมูบ้านเรือนของประชาชนรถจักรยานยนต์นับสิบคันคุณผู้ชม
ก็ไม่เหลืออะไรเลยครับนะฮะระเบิดแบบนี้กระจุยกระจายไปหมด
จากนี้ก็ยังมีซากรถจักรยานยนต์ที่ใช้ประกอบระเบิดแสวงเครื่องเศษวัตถุระเบิด
ชิ้นส่วนของถังแก๊สแล้วก็สายไฟกระจายอยู่ทั่วบริเวณครับ
เจ้าหน้าที่ระบุว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ซุกซ่อนระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม
จุดชนวนระเบิดแบบตั้งเวลา สภาพของรถจักรยานยนต์เสียหายเหลือแต่ซากครับ
ต้องตรวจสอบว่าเป็นรถยี่ห้อใดสีอะไรรุ่นอะไรทะเบียนอะไรครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ปิดพื้นที่ดังกล่าวห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปหาบ่อแสของคนร้าย จากกล้อง วงจรปิด ตามจุดต่างๆ ประมาณกี่กิโลได้ครับ ประมาณ
พร้อมส่งชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่สามฝ่ายนะครับออกไปติดตามมือระเบิดรายนี้อย่างเร่งด่วน
ส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคนตอนนี้ทราบชื่อเพียงหนึ่งคนนะครับ
คือนางนารีรัฐแทร่ตั้งครับผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
คนร้ายเนี่ยเป็นชายเป็นวัยรุ่นด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซุกซ่อนระเบิดไปจอดที่บริเวณเขียงหมูแล้วก็รีบหลบหนีไปเลยครับค่อนข้างจะเร็วมาก
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าของเขียงหมูก็ได้ไปเลื่อนรถระหว่างนั้นเกิดระเบิดขึ้นทันที
ทางด้านพันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็เปิดเผยว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
แล้วก็เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุ
เมืองต้นก็พอจะทราบบ่อแสของคนร้ายบ้างแล้ว
ส่วนการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ก็คือทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากทรัพย์สินต่างเอง
ก็ตามรายชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะครับ

เพื่อให้ลงชื่อเรื่องของผู้เสียหาย

ขณะนี้ทางจังหวัดยะลาได้ มาจัดตั้งศูนย์รับเรื่องเยียวยาในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
นอกจากนี้ในประการที่สองก็คือการ เร่งรัดในการติดตามคนร้าย
ซึ่งการ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เรียนว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับขณะนี้เราพอจะทราบเบาะแสคนร้ายแล้ว
นายพิชิตวิไลอัญชรีครับพ่อค้าในตลาดกล่าวว่า
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
และครั้งนี้ก็ถือว่ารุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
จึงขอให้เจ้าหน้าที่นะครับก็ติดตามคนร้ายอย่างเร่งด่วน
ดำเนินคดีเพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับประชาชนกลับคืนมาให้ได้ครับ